ทางด้านของคนที่เขาดูแลเป็นลักษณะเหมือนเป็นวัดนี่แหละ
แต่ว่าก็จะมีคนที่มาปฏิบัติธรรม
ซึ่งก็จะมีทั้งแม่ชีก็มีด้วย
ทีนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาลักษณะเขาห่มจีวร
แต่คุณคือหลายคนบอกว่า
ไม่น่าใช่พระทำไมมาห่มจีวรแบบนี้
ที่สำคัญพอไปเจอกับเจ้าอาวาส
ยังไปบอกด้วยนะผมเคยนะ
เคยต้องคดีฆ่าคนตายมาก่อนด้วย
เจอแบบนี้ก็กลัวกันหมดเหมือนกันนะคะ

เป็นพระอ้างว่าตัวเองไปบวชมาจากวัดอื่น

ทีนี้เนี่ยคนที่เป็นคนดูแลวัดแห่งนี้นะคะ

ก็มีการค่ะติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาระงับเหตุหน่อยสิผู้ชายคนนี้ค่ะ

อำเภอเมืองกระบี่นะคะผู้ชายคนนี้เขาอ้างตัว
ว่าตัวเขาเป็นพระแต่ว่าอยู่ในสภาพที่ห่มจีวอนอยู่นะ
ตอนแรกเดินแก้ผ้าอยู่ในวัดด้วยนะคุณ
ทีนี้ก่อความวุ่นวายเสียงดังด้วย
ก็เลยต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามา
ตอนที่มาถึงเนี่ยตำรวจบอกว่าก็เห็นเขาใส่จีวอนอยู่

เจ้าตัวอ้างชื่อแบบนี้นะคะบอกว่าเขาว่าชื่อนายนุกูลเจียมจำนง
อายุสี่สิบเก้าปีผมมาเป็นคนจังหวัดกระบี่
ผมเนี่ยบวชมาจากจังหวัดสุราธานี
แล้วผมมาที่วัดถ้ำเสือแห่งนี้เพราะผมต้องการมาปฏิบัติธรรม
เจ้าหน้าที่เลยแบบนี้งานนี้ขอดูบัตรประจำตัวของพระหน่อยได้ไหม
เขาบอกเขาไม่มีเอ้าก็ถ้าบวชมาทำไมไม่มี
อ้าวผมอวดนิยายมหาการมหาญาณ
มันไม่จำเป็นต้องมีบัตรประจำตัวอยู่แล้ว

ท่านบอกนี่พ่อนุ่มไม่ว่าจะบวชจากนิกายไหน

ถ้าไม่มีอันนี้ก็ถือว่าแอบอ้างเป็นพระนะ
ถอดจีวอนออกเถอะออกจากวัดไป
ตอนนี้ในวัดมีแม่ชีมาปฏิบัติธรรม

ชายคนนี้ยืนยันว่าผมมาบวชมาถูกต้อง
บวชนิกายมหาญาณมันไม่ต้องมีเอกสาร
ยอมรับผมเคยติดคุกมานะคดีฆ่าคนตาย
ผมพ้นโทษออกมาแล้วผมไปบวชที่สุราช

แล้วเรื่องที่บอกว่าผมเดินแก้ผ้าสร้างความวุ่นวาย
ผมไม่ได้ทำผมไม่เคยเสพยา
อะผมมาที่นี่ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม
เรียนได้ว่าหลวงพี่ ยืนยันว่าเราปฏิบัติธรรม

แล้วหลวงพี่มีบัตรพระแสดงไหม

ทำไมถึงไม่มีบัตรมีใครยืนยันได้ไหมว่า
ตาตรงนี้แปดมหายานไม่มีใบสุทธิ แล้วแล้ว
แล้วมีอะไรยืนยันได้ไหมว่าเราบวชมาจริง

มหายาไม่มีใบสุทธิของรอแปด
คุณคิงคุณผู้ชมว่าเขาพอจะพูดกับเรารู้เรื่องไหม
ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อกันแล้วกันครับ